เตี๋ยวส้มหนมผิงหลามมาแล้วครับเตี๋ยวส้มหนมผิงหลาม
เตี๋ยวส้มหนมผิงหลาม
คือเบรกนี้จะมีแต่เรื่องของกินก๋วยเตี๋ยวปลาส้มขนมผิง
แล้วข้าวหลามนะเอาไล่ทีละอย่างก่อน
ไปของข่าวกันก่อนให้อิ่มท้องก่อนถึงจะไปผลไม้และขนมนะคะก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่จังหวัดชนบุรี
ทานไปได้เสี่ยงทายดวงของตัวเองไปด้วย
เขาอยู่ใต้ชามตัวเลขสำหรับการเสี่ยงเซ็มซี่
ปกติเราไปเสี่ยงเซียมซีแล้วก็เขย่าให้ตัวเลขออกมา

แต่ว่านี่เลขต่างอยู่ใต้ชามนะคะ

ทางเข้าสวนสัตว์เปิดเขาเขียวหายง่ายนะคะ
ตำบลบางพระอำเภอศรีราชา
เจ้าของไอเดียนี่เขาผุดกลยุทธ์เรียกลูกค้าไม่เหมือนใครค่ะ
เขียนตัวเลขใส่ใต้ก๋วยเตี๋ยว
ถึงยี่สิบแปด เสี่ยงทายคล้ายๆลักษณะของ

นะคะ แล้วก็มีใบเซียมซีห้อยคำทำนายไว้ข้าง
ร้านให้ผู้ผ่านภัยผ่านมาแวะชิม
แล้วก็เสี่ยงทายกันสนุกกับเลขเสี่ยง
ซีใต้ชามไป ฟังเสียง เจ้าของร้านกันหน่อย อ๋อได้ดิ โอ้ โห แล้วได้ใบด้วย คิดกันเองค่ะ เป็นธุรกิจของครอบครัวเราอะค่ะ เราอยากปรับให้แบบมันขายดีขึ้นนะคะ

ใช่ค่ะกลยุทธ์นี้ได้ผลเกินความคาดหมาย
เพราะว่าลูกค้าแต่ละท่านอร่อย

ก็ยังลุ้นใต้ชามด้วยว่าจะได้เลขอะไร

โปรดเข้าใจเลขที่เฮียเห็นนั้น
คือให้ดูเป็นใบเซียมซีนะ

แต่ไม่แน่บางคนมากินร้านนี้ดู

แต่ก็ไปหยิบใบเสี่ยงทายกันได้แบบนี้นะ

ก๋วยเตี๋ยวหายไปไหน นะครับ อยู่ ตรงนี้